ทุกผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนภัยกันนะฮะโดยเฉพาะน้องนะครับวัยเรียนทั้งหลาย
บางทีอย่าไปคิดว่าอาจจะมีแต่แก๊งวัยรุ่นด้วยกัน
ที่มาคอยทำร้ายมาคอยไถเงินเรามาคอยเกเรเรา
มิจฉาชีพก็เยอะใช่นะฮะมีผู้ปกครองที่เขาโพสต์เตือนภัยนะครับ
เพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ยเรียนอยู่ชั้นมหก
ก็อายุสิบหกสิบเจ็ดแล้วล่ะอยู่มหกเนี่ย
ส่งไปเรียนพิเศษไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาตามห้างคนเดียวก็ไม่น่าจะมีอะไร
โตขนาดนี้ก็น่าจะดูแลตัวเองได้ไม่น่าจะมีใครมารังแก่ทำอะไรได้
แต่ปรากฏว่าน้องไปเรียนโรงเรียนกวดวิชาฮะเจอผู้ชายสองคนมาล็อกตัว
เอาปืนจี้เลยนะฮะแล้วพาไปรีดเงิน
พอเด็กบอกว่าไม่มีเงินให้มันบังคับให้เด็กโทรกลับไปหาพ่อกับแม่
เพื่อบอกให้พ่อกับแม่โอนเงินมาให้แล้วพอพ่อกับแม่โอนเงินมาให้
มันปล่อยตัวไม่ทำร้ายอะไรมากกว่านี้นะครับ
ตอนนี้พาเด็กไปแจ้งความที่สพเมืองนนทบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นวันที่หกธันวาคมครับ
วันนั้นตอนที่น้องที่เป็นนักเรียนชายชั้นมหกอายุสิบเจ็ดเดินอยู่ในห้างในห้างที่ไปเรียนกวดวิชา
มีคนร้ายเป็นผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาล็อกคอแล้วพูดว่าอย่าขัดขืนมีปืน
ก่อนจะพาเดินออกจากห้างไปที่ลานจอดรถถึงลานจอดรถมีคนร้ายอีกคนนึง
คนแรกเนี่ยเป็นวัยรุ่นอีกคนนึงเนี่ยที่ลานจอดรถเนี่ยอายุประมาณสามสิบผมสั้นเกลียน
แล้วอ้างตัวว่าเป็นทหารขี่จักรยานยนต์ลายสีเหลืองไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
มารับตัวไปขึ้นรถพาไปเลยนะฮะประกบสองเลยนะฮะ
คนร้ายสองคนนี้พาเด็กชายผู้เสียหายไปที่ซอยงามวงวานสิบแปด
จอดรถใกล้กับสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งแล้วบังคับให้โทรไปหาพ่อกับแม่
เพราะทีแรกจะเอาเงินแล้วเด็กบอกไม่มีเงิน ให้บอกให้พ่อกับแม่โอนเงินมาให้
บอกว่าต้องใช้พ่อก็โอนมาให้สี่พันบาทนะมันบังคับหมดเลยเอาปืนขู่
เอาเงินสี่พันบาทไปแล้วยังเอาเงินในตัวเด็กไปอีกสามร้อยบาทได้ไปสี่พันสาม
หลังจากนั้นมันก็ปล่อยตัวโชคดีที่มันไม่ทำร้ายแล้วน้องเขาก็ไปบอกพ่อกับแม่นะฮะ
ที่มันพาไปปล่อยตัวเนี่ยไปปล่อยนู่นเลยครับสารกลางจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ตอนนี้สพเมืองนทบุรีกำลังติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วหนึ่งคน
หลังจากไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดกำลังขยายผลอยู่
แต่เตือนกันไว้นะฮะ ไม่น่าเชื่อว่า น่ากลัวนะ
มันจะก่อเหตุกันแบบเอากันแบบกลางวันแสกดื้อ